จะมีขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาของแต่ละวัดนะคะ
นอกจากทำขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาแล้ว
ทำขึ้นเพื่อที่จะร่วมประกวดกันด้วยนะคะ

แล้วก็แบบโบราณดั้งเดิมนะคะ
ช่วงเมื่อวานนี้คือแต่ละวัดที่จะเข้าร่วมประกวดนะคะ
จะนำต้นเทียนออกจากวัด
เดินทางมารวมตัวกันที่ทุ่งศรีเมืองนะคะ
เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับต้นเทียน
จากวัดเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คือในขณะที่มาอากาศร้อนจัด
แล้วเกิดเหตุการณ์ท้ายต้นเทียน ร่วงลงมาแบบนี้ค่ะ
คืออาจจะด้วยหนักด้วยหรือเปล่า
ค่ะด้วยนะคะมีหลายเหตุการณ์เนี่ยมีหลายสาเหตุที่ประกอบกัน
จนทำให้ต้นเทียนโดยเฉพาะส่วนท้ายของเทียน
หักลงมาแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ขณะที่ขบวนต้นเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ของวัดเมืองเดชอำเภอเมืองเดช
ขออภัยนะคะตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เคลื่อนขบวนต้นเทียนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจากอำเภอเดชอุดม
เพื่อเตรียมไปแสดงที่สวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองในเขตเมืองอุบลเนี่ยนะคะ
แต่ว่าพอผ่านมาถึงช่วงบริเวณบ้านป่าหวายตำบลป่าโมงอำเภอเดชอุดม
ปรากฏว่าส่วนท้ายของต้นเทียนที่เป็นแกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติหักลงมา
เพราะว่าโครงสร้างส่วนท้ายของรถรับน้ำหนักต้นเทียนไม่ไหวนะคะ
ต้นเทียนได้รับความเสียหายเลยและวัดเมืองเดชเนี่ยถือว่าเป็นตัวเต็ง
ชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ของทุกๆปีเลยนะคะ
และตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้า
ช่างพยายามแก้ไขปัญหาด้วยการซ่อมช่วงท้ายของเทียน
ซ่อมได้เสร็จทันเวลาก่อนที่จะมีพิธีเปิดงานประเพณี
แห่ต้นเทียนเข้าพรรษาประจำปีนี้ที่หน้าวัดศรีอุบลรัตนารามนะคะ
ก็คือช่วงเวลาประมาณแปดโมงถึงเก้าโมง
เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วทันด้วยนะคะ
สำหรับการเข้าร่วมขบวนแห่ต้นเทียนเดินทางไปตามเส้นทางต่าง
รอบเมืองอุบลราชธานีท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาเป็นระยะ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชมความงามของต้นเทียนทุกต้นเลย
สำหรับต้นเทียนแกะสลักของวัดเมืองเดชใช้ต้นทุน หนึ่งล้านเจ็ดแสน
ที่ผ่านมาเคยได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้วหลายครั้ง
และปีที่แล้วค่ะปีหกหนึ่งได้รับรางวัลอันดับสอง
ในกลุ่มต้นเทียนขนาดใหญ่มาครองได้สำเร็จนะคะ
ปีนี้ช่างเทียนวัดเมืองเดชแกะสลักต้นเทียนเป็นรูปพระพิคเนธ
มือซ้ายถือตราสัญลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ตรงกลางต้นเทียนแกะสลักเป็นรูปพญาหงสามตัว
ส่วนท้ายที่หักลงมาช่วงเช้าเมื่อวานนี้เป็นเรื่องราวทางด้านของพุทธประวัติ
อันเชิญเทพบุตรชั้นดุสิตลงมาจุติในเมืองมนุษย์ค่ะ
โดยคณะกรรมการจัดงานนะคะจะประกาศผลสำหรับต้นเทียนสามประเภท
แห่ทั่วเมืองให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปที่อุบลราชธานีวันนี้ทั้งหมด
ได้รู้กันว่าจากวัดไหน ได้ชนะเลิศประเภทอะไรบ้างนะคะ ค่ะ
ซึ่งในปีนี้มีต้นเทียนที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมด ห้าสิบสาม ต้นค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะไปดูกันได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ
ก่อนที่ผลจะประกาศออกมาเย็นวันนี้ที่ทุ่งศรีเมืองค่ะ
ถ้าเห็นจริงตัวจริงเนี่ยนะคะน่าจะสวยงามมาก
ขนาดเราเห็นผ่านทางจอทีวียังวิจิตรการตาขนาดนี้เลย
หลายคนสงสัยนะคะว่าถ้าเป็นประเภทแกะสลักใช้วิธีหล่อหรือเปล่า
ดิฉันคนอุบลตอบเลยแกะมือค่ะ
แกะมือทั้งหมดนะคะ แกะมือทั้งหมดค่ะ
ช่างมีฝีมือมากๆคุณผู้ชมค่ะ